ขับรถไปแล้วก็เห็นรถบรรทุกวัวบรรทุกควาย

เคยเห็นน้ำตาวัวน้ำตาควายไหม?
คือบางทีก็เห็นนะเวลามองมัน

รถคันนี้จะไปที่ไหนจะไปที่โรงเชื่อหรือเปล่า
บางคนเขาก็ถ่ายรูปเอามาโพสต์ลงโซเชียลเหมือนกัน
นะครับแต่ตอนนี้ใครที่อยากทำบุญ
เขาก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือกันนะครับ
แต่ว่ามีควายตัวหนึ่งเป็นควายท้องอ่อน
ก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเขากำลังจะถูกไปลงเชือด
เขาก็เลยกระโดดหนีลงจากรถ
ทีนี้ล่ะครับเจ้าหน้าที่วุ่นเลย
ไล่วิ่งตามจับควายตัวนี้

ตอนกลางคืนครับเพราะควายตัวนี้วิ่งไม่หยุดเลยคุณ
วิ่งลงจากรถแล้วนะฮะกระโดดลงจากรถแล้ว
วิ่งหนีไปไกลสี่กิโลคุณ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ก็ต้องออกแรงเหน็ดเหนื่อยกันอย่างหนักเลยนะครับ
เพราะว่าต้องวิ่งตามควายไปตามถนน
ข้ามตำบลเป็นระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร
โดยเป็นควายตัวเมียอายุประมาณสามปี
ตัวนี้ได้กระโดดลงจากรถที่กำลังพามันไปที่โรงเชือด
วิ่งหนีจากถนนสุขประยูนในตำบลหนองกะขะ
จนมุมที่ตำบลหนองตำลึง
ก็ระหว่างทางสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน

เพราะเขาวิ่งกลางเลนด้วยเหมือนกันในบางครั้งนะครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยกันต้อนไว้
แล้วก็จับมัดไว้กับเสาไฟฟ้าข้างทางได้สำเร็จ
ควายก็ยังอยู่ในสภาพตื่นตกใจ
ลำตัวก็มีบาดแผลจากการกระโดดลงรถ
และการวิ่งไปมาเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณดูสิ

รองนายกอบตหนองหงษ์อำเภอพานทอง
บอกว่าจะนำควายไปฝากเลี้ยงไว้ที่วัดหนองคา
เพื่อรอให้เจ้าของมาแสดงตัว
แล้วคุณคิดว่าควายตัวนี้จะรอดจากโรงเชือดไหม?
ก็น่าจะไหมคะ รอดนะครับ เพราะว่ารองนายกอบตหนองหงบอกว่า
เขาจะรอเจ้าของมาแสดงตัวจากนั้นเขาจะขอถ่ายชีวิตควายตัวนี้
เพราะสงสารควายที่ทั้งตั้งท้อง
แล้วก็เหมือนเขาพยายามหนีจากการตายมาแล้ว

รองนายกอบตเลยบอกผมจะขอถ่ายชีวิตไว้นะครับ